แพร่จังหวัดแพร่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูพิธีกรรมที่เขาทำกันมาอย่างยาวนาน๑๔๐ปีเลยนะครับ
โอ้โหทำร้อยสี่สิบปียังไม่จบเลยเหรอคะ
ไม่เขาหมายถึงว่าสืบท่อต่อกันมาค่ะน้องใบตองค่ะ
นี่ที่บริเวณท้องน้ำยมหมู่หกตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่น
นายพุทธิคุณก่อกองนะครับวัยสามสิบปีเป็นชาวตำบลเวียงทอง
นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปประกอบพิธี สรุปยา
ซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีกรรมการสืบสารทำเครื่องราง
ก็คือยาม่อมหอม

ก็ไปถามคนนี้คุณพุทธิชัยเอ๊ะมันคืออะไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
พบว่าการทำเครื่องรางยามอมหอมนี้
เชื่อว่าใครมีเครื่องรางนี้
ก็ถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลติดตัว
รวมถึงมีบันทึกครั้งสุดท้ายว่า
ได้มีการทำเครื่องรางนี้เนี่ย นานแล้วนะตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบปีที่แล้วอะ
ตนเองเลยอยากจะนำมากลับมาสืบสารต่อกันอีกครั้ง

สำหรับการทำเนี่ยต้องเริ่มจากการหาดอกไม้มงคลที่มีกลิ่นหอม
เช่นดอกไม้ของขันดอกไม้จากขันครูในพิธีสำคัญที่เป็นมงคล
ดอกไม้ในขันครูหิ้งช่างหิ้งช่างส่อ
ซึ่งเขาบอกว่ามีเมตตามหานิยมถ้าผมออกเสียงผิดผมขออภัยนะ
แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับเรื่องของความที่ว่าเป็นมงคล

แล้วก็ต้องทำในวันเป็งปุด
ซึ่งจากนั้นเนี่ยก็มากดพิมพ์ให้เป็นรูปวงกลมแล้วก็ตากแดดเอาไว้
คือต้องตากแดดในวันสุริยุปราคาจนแห้งสนิทด้วยนะ
ก็คือวันเป็งปุ๊ดเนี่ยคือคืนวันเพ็ญแล้วก็ตากในวันที่เป็นแบบวันสุริยุปราคา
ก็คือนานทีจะมีครั้งนึงเอาง่าย
คุณคิดว่าจบยังอะ ยังยังไม่ หมดเขาบอกว่าพอแห้งแล้วนะ ยังเหรอเฮ้ย
ให้รีบเลยนะครับนำไปลงรักปิดทองในวันวิสาขบูชา
และประกอบพิธีกรรมป้อนข้าวเอาขวัญ
ในวันที่เป็นวันมงคล หลายขั้นตอนมากเลยอะ
และพิธีสุดท้ายเป็นพิธีสรุปยาที่กำลังทำอยู่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เขาเรียกว่าสลูปนะค่ะอืม
สอเสือลอลิงสระอูปอปายอยา
นั่นแหละตามนั้นเลย ถูกต้อง
เป็นพิธีโบราณล้านนาที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชม